ต่อกันที่เรื่องราวปมดราม่าของพี่บุ๋มปนัดดากับเจนนี่กันบ้างดีกว่า
ใช่แล้วคือเมื่อวานนี้เนี่ยพี่บุ๋มออกมาชี้แจงแถลงทั้งน้ำตาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์วันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
จากเลขาส่วนตัวของพิธีกรสาวว่าหลังจากการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ยังไม่ได้
รับการติดต่อใดๆจากฝั่งคู่กรณีเลย ซึ่งหลังจากนี้ค่ะบุ๋มปนัดดาและสามีก็ขอ ค่ะ
เลือกวิธีเงียบงดให้ข่าวในช่วงนี้ไปก่อนนะคะ
ส่วนสภาพจิตใจในตอนนี้ก็สบายใจขึ้นมาก
หลังจากได้ชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดออกไป
ขณะที่ฝั่งของนางเอกสาวหน้าแบ๊วอย่างเจนนี่เนี่ย
ยังคงไม่มีความเคลื่อนไหวใดเลยค่ะ